กล้านของอร่อยขุยเตี๋ยวใครชอบบ้าง

ใครก็ชอบแล้วถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวผักหวาน

ลองไปทานดูที่จังหวัดพระนครศรีอายุทยา
ร้านนี้อร่อยแล้วก็เด็ดมีมากมายหลายเมนู
ร้านนี้อยู่ที่ไหนตามไปเลยในช่วงของ ตลอดกิน ตลอดกิน
วันนี้อันตัวข้านั้นพาอเจ้าทั้งหลายเดินทางกันมาที่กรุงเก่าอย่างจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ก็อินกับบรรยากาศนะเนาะอยากจะใช้คำพูดแบบเก่าๆโบราณอย่างอเจ้า
เอาล่ะกลับสู่โหมดปกติกับตลอดกินในวันนี้เอาใจคนรักเส้นกับก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวที่จะพาไปทานไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวธรรมดา เป็นก๋วยเตี๋ยวที่เขาใช้วัตถุดิบอย่างผักหวาน
เฮ้ยเอาผักหวานผักพื้นบ้านที่หาทานได้ยากมาใส่ในก๋วยเตี๋ยว
หน้าตาและรสชาติจะเป็นอย่างไรตามผมมาเลยกับรถคู่ใจคันนี้ของผมนะครับ
คุณผู้ชมครับก่อนที่จะออกเดินทางกันนะผมขออนุญาตปรับเบาะให้มันเข้ากับสรีระ

คุณผู้ชมรู้ไหมครับว่าการเดินทางไกลเนี่ยก็อาจจะทำให้เราเมื่อยได้
ช่วยดูดซับแรงสั่นสะเทือนลดความเมื่อยล้า
แถมยังมาพร้อมกับระบบปรับไฟฟ้าแปดทิศทาง
สามารถยืดขาปรับเอนเบาะ
ไม่ว่าจะเดินทางไกลแค่ไหนก็ไม่ต้องกังวลเรื่องเมื่อย

นอกจากนี้เบาะนั่งคันนี้ยังทำจากวัสดุพิเศษ
เมื่อต้องจอดกลางแดดนาน
วันนี้เนี่ยผมนัดกับทางเจ้าของร้านเขาไว้เหลือบดูเวลา
ทำไมยังไม่ออกมาเจอกันสักที

โหทีมงานตะโกนบอกว่านัดเอาไว้ในร้าน

เพื่อไปหาเจ้าของร้านกันเลยดีกว่าครับ
ตามมาเลยฮะ

มาเจอจนได้เนอะ

ผมเชื่อว่าหลายคนรู้จักร้านนี้เนี่ยเป็นร้านดัง

คือตอนแรกขายแค่ก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียว
ก็จะมีแค่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อกับก๋วยเตี๋ยวไก่
แล้วก็มีโต๊ะนั่งแค่สี่โต๊ะแค่นั้นเองค่ะ

นั่นหมายความว่าแค่ เปิดมาประมาณหนึ่งเดือนเป็นที่รู้จักแล้วอะ ใช่

ใช่ คือย้อนกลับไปเมื่อ สิบแปด ปีที่แล้วค่ะคุณชนะ
มันค่อนข้างที่จะยังไม่ค่อยมีใครรู้จัก
เขาเริ่มแบบปากต่อปากมาแล้วก็มาอีก

อ่าแล้วรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่มันแปลกใหม่เนาะ
แล้วมันก็มีประโยชน์มากแบบเด็กก็ทานได้อะไรอย่างนี้ค่ะ

เราก็เริ่มขยายไปเป็นแบบแปรโต๊ะเนาะ
หลังจากนั้นอีกสักปีสองปีขยายพื้นที่มาด้านข้างนี้

จะเห็นว่าข้างนงข้างในอะไรนี่คือแบบ
เป็นห้องแอร์หมดเลย ให้ ลูกค้าได้ นั่งทานอะ มีเป็นทั้งห้องแอร์

ลูกค้าเนี่ยหลังจากที่เราเปิดไปถูกไหมคะ
ลูกค้าเยอะมากแล้วลูกค้าก็เริ่มแบบอ่า
มีอย่างอื่นไหมระหว่างที่ฉันกินรอก๋วยเตี๋ยวเนี่ยแบบ

หรือว่ามีอย่างอื่นนอกเหนือจากก๋วยเตี๋ยวให้ได้ทานไหม
ใช่เรารู้สึกว่าเออเราก็น่าจะคิดเมนูอื่นขึ้นมานะ
ลองเอาผักหวานมาใส่ผัดไทยปรากฏว่าลูกค้าก็ชอบอีก
กลายเป็นขายดีสูสีกับก๋วยเตี๋ยวเลย
ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่มาที่ร้านนี้ก็ต้องสั่งทานกัน

ตัวนี้จะเป็นส้มตำผักหวานกุ้งสดแต่ผักหวานเรานำไปลวกก่อน
อันนั้นจะเป็นตัวยำผักหวานทอดกรอบลอกเอาแต่ใบอะค่ะ

บอกไว้ก่อนแล้วกันว่าก๋วยเตี๋ยวของที่นี่มีมากมายหลายแบบ
แต่วันนี้ที่เราเลือกสรรมาหน้าตาอย่างนี้ออริจินัลของทางร้านเลย
น้ำตกน้ำตกหน่อยอะ อ่าเดี๋ยวจะ ลองชิมดู อ่า คล้ายๆก๋วยเตี๋ยวเรื

ทางร้านจะไม่ได้ใส่เลือดค่ะจะเป็นสูตรพิเศษของเรา
ไม่ใส่เลือดแล้วกลายเป็นน้ำดำเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือได้ยังไงครับ

ชิมเอาเองใช่ โอ้ขออนุญาต

อืมเฮ้ย อร่อย
ผมเชื่อว่าไม่น่าจะเป็นการใส่น้ำตาล
มันน่าจะเป็นหวานตัวตัวเนื้อน้ำน้ำต้ม น้ำซุป

น้ำตกที่ไม่ใส่เลือดอันนี้ก็แปลกดีเหมือนกัน

สมุนไพรจีนเนี่ยมันชัดมากเลย
น่ากินน่าทานตักขึ้นมาแล้วคุณจะเห็นนี่เลย
ผักหวานมาเป็นก้านอย่างนี้
อ้าว อืม อร่อยไหมคะ
คือยังไงรู้ไหมอันนี้ผมไม่ได้ปรุงเลยนะ

เนื้อตุ๋นมันตุ๋นได้ที่กำลังดีเลยทีเดียว

ก็ประมาณสี่ชั่วโมงขึ้นไปค่ะ
ชั่วโมงขึ้นไปอะอย่ารอช้าเรา move on เลยดีกว่า
นี่ครับคุณผู้ชมครับที่เห็นอยู่นี่
ผัดไทยผักหวานกุ้งสด
เคล็ดลับของผัดไทยเนี่ยมันมันมีตั้งแต่ตัวน้ำผัดไทยแหละ
เป็นน้ำซอสผัดไทยสูตรพิเศษของเรา
อย่างเส้นนะคะเราก็จะใช้เส้นเล็กแทนเส้นจันทร์

ของคุณผู้ชมฮะ อืม อันนี้ผมพูดจริงๆเป็นผัดไทยที่อร่อยมากๆ
เริ่มต้นด้วยหวานนะแต่มันก็จะมีความกลมกล่อมอยู่ในนั้นค่ะ
มันจะเป็นเทคนิคในการคุมไฟอะค่ะ
คุมไฟในการผัดใช่เพราะว่าแต่ละขั้นตอน
เร่งไฟแล้วก็เบาไฟเป็นจังหวะ
เมื่อมีผัดไทยแล้วอีกหนึ่งเมนูที่ผมนึกถึงจริง
ก็คือส้มตำ ค่ะ
ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมแต่มันเข้ากันเข้ากัน
นี่นี่นี่อย่างนี้เลย
จะบอกแบบนี้นะรสชาติที่มันแบบว่าชัดเจนเด่น
เลยก็คือความเปรี้ยวเผ็ดหวานครบรสพอดี

ผักหวานมันช่วยให้การเคี้ยวส้มตำสนุกขึ้นเยอะเลย
มันกรอบและมันหวานมันมีความหอมของผักหวาน
ที่แตกต่างจากผักชนิดอื่น

ใช่ค่ะเวลาทอดแล้วมันจะกรอบมันจะฟู

อร่อยนะครับคือน้ำยำมันจะไม่เหมือนกับน้ำส้มตำ

ไม่เหมือนกันรสชาติมันจะจัดจ้านมากกว่า
เปรี้ยวกว่าเผ็ดมากกว่า
แต่กินไปกินมาก็ต้องถามแหละว่าราคาเท่าไหร่

แต่ผมบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาเพราะว่าวัตถุดิบเขาดี
นี่แหละครับยำผักหวานทอดกรอบ

มานั่งเด็ดทีละใบทีละใบทีละใบ
ร้านนี้อร่อยมากเลยค่ะ อร่อยทุกเมนูเลยค่ะ
เด็กๆชอบทานผักหวานมากเลยค่ะ

อร่อยจริง เด็ดมากค่ะ

การเดินทางมาร้านก๋วยเตี๋ยวผักหวานง่ายมากครับ
มาจากกรุงเทพขับรถข้ามสะพานสมเด็จพระนเรศวร

ขับตามทางมาเจอสามแยก
แล้วเลี้ยวขวาเข้าถนนอูทอง

แล้วเลี้ยวขวาเข้าซอยอูทองสี่ประมาณห้าสิบเมตร

หน้าวัดสุวรรณดารารามหาไม่ยากครับ
เอาละครับมาชิมถึงที่นี่แล้ว

เพราะฉะนั้นตลอดกินมอบผ้ากันเปื้อน
ให้กับคุณไฟล์เจ้าของร้านแสนสวยของเราในวันนี้เลยนะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณฝ้ายเช่นกันครับ
ในสัปดาห์หน้าผมและรถคู่ใจของผมนะครับ
จะพาคุณผู้ชมไปตลอดกินที่ไหนติดตามกันด้วยนะ
ส่วนในวันนี้ตลอดกินมาชิมถึงที่นี่แล้ว
ต้องบอกเลยว่าร้านก๋วยเตี๋ยวผักหวาน
อร่อยจริง เด็ดมาก

ใช่ก็ต้องเด็ดทีละใบทีละใบจะบ้าเหรอ

เนี่ยคุณไม่ใช่เพื่อนที่ดี

ถ้ามีโอกาสก็แวะเวียนไปทานกันได้เนอะ